เป็นกำลังใจให้เลิกลากันไปแล้วนะคะ

หลังจากที่ศึกษาดูใจกันมาเกือบปีกว่าเหมือนกันนะ
ล่าสุดค่ะฝ่ายชายขอมาพูดบ้างนะคะ

โดยฝ่ายชายค่ะรับว่าห่างกับฝ่ายหญิงระยะหนึ่งแล้ว
ส่วนสาเหตุที่ต้องหยุดเส้นทางรักนั้นท็อปบอกแบบนี้
ขอเก็บไว้เป็นเรื่องส่วนตัวแล้วกันค่ะพี่
แต่ยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องมือที่สาม
และที่คนมองว่าพอเฮิร์ตแล้วก็หันไปเข้าหาทางธรรมนะ
นักแสดงหนุ่มจะว่ายังไงเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ
เหตุนะครับจริงแล้วผมว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนแหละ
คนสองคนเราในการจะคุยกันเนี่ยมันก็มีดีเทลอะไรหลายอย่าง
ซึ่งผมขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดดีกว่า
แต่คืออย่างเรื่องมือที่สามนี้ไม่มีเกี่ยวแน่นอน ไม่มีแน่นอน.

มีการคุยกันปรับกันอยู่แล้วชอบทำบุญแล้วก็ปฏิบัติธรรมอยู่แล้ว
เพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้เห็นภาพมากนัก
เราแบบ hurt จนแบบว่าต้องไปปฏิบัติธรรมหรือเปล่าหรือยังไงผมว่าจริง ๆ แล้วมันก็แล้วแต่มุมมองคนเนาะแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีไม่ใช่เหรอครับ อ่ามันก็เป็นสิ่งที่ ดีแล้วกันนะ คะ โอ้ก็ให้ธรรมะช่วยรักษาแผลใจหรือว่าอะไรยังไง เออค่ะ
ผมว่าจริงแล้วมันก็แล้วแต่มึงมองคนน้องแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีไม่ใช่ละครับ